มีรอยสักรูปหานุมานอยู่
แต่ทีนี้การตายของเขา

ตายอยู่ตรงหน้าเตาเลยกำลังเข้าครัวอยู่

แต่ตำรวจบอกไม่พบนะร่องรอยการต่อสู้
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ภาพที่ให้คุณผู้ชมดูอยู่ก็คือเป็นจังหวะที่คือทางเจ้าหน้าที่แพทย์นิติเวชเขาชันสูตรศพผู้ชายคนนี้
ซึ่งแผ่นหลังเนี่ยเห็นรอยสักใช่ไหมคะเป็นรอยสักหานุมาน
ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เนี่ยคีบออกมาเมื่อสักครู่มันคือหัวกระสุนค่ะคุณ
เป็นหัวกระสุนลูกซองเบอร์สิบสองฝังอยู่ตรงคล้ายเหมือนกับข้างสี่ข้าง
เออเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการเก็บหัวกระสุนเนี่ยส่งให้ตำรวจไปตรวจสอบ
คนตายคนนี้นะคะถูกยิงเข้าที่บ้านพักอยู่ในอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายวีรพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะตอนที่ตำรวจบอกว่าไปเจอร่างเขาเนี่ย
ลักษณะนอนตะแคงตัวติดพื้นจมกองเลือดอยู่หน้าเตาถ่านภายในบ้าน แล้วก็มีแผลเนี่ย
โดนยิงนะคะทั้งกลางหลังโคนขาซ้ายแล้วก็แก้มขวา
รอบบ้านเนี่ยตรวจสอบมันไม่ได้มีร่องรอยของการต่อสู้ แนวทางการสืบสวน ครับ
ตำรวจก็เลยบอกแบบนี้ว่าผู้ตายอาจจะเตรียมก่อไฟในเตาห้องครัว
คนร้ายเนี่ยลอบเข้ามายิงในขณะที่คนตายไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำหลังก่อเหตุก็หลบหนีไปค่ะ
เช้าวันนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นะคะพิสูจน์หลักฐานก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้
เพื่อที่จะเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเจอแม่ค่ะของคนตายคือนางแก้วโพทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
เล่าแบบนี้เมื่อวานแม่ไม่ได้อยู่บ้านนะไม่ได้มานอนบ้านนี้
แต่ทำงานเนี่ยอยู่บ้านนะคะใกล้กันไม่ห่างกันมากสักประมาณสองกิโล
หลังเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าลูกชายถูกยิงตาย
ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยเคยติดยาจนหลอนจริงนะเคยทำร้ายคนในหมู่บ้าน
แล้วเอาจริงเคยทำร้ายตัวแม่มาแล้วด้วยแม่เนี่ยต้องไปเย็บคางถึงสี่เข็ม
เพราะบาดเจ็บจากลูกตีแม่จนแม่อยู่บ้านไม่ได้นอนไม่ได้ด้วยซ้ำ
ลูกติดยามานานแล้วพาไปรักษาก็ไม่หายค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ว่าลูกโดนยิงจนตายอันนี้ไม่รู้
ก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายมานะคะ
อะเดี๋ยวลองฟังเสียงแม่นะคะ ครับ เพื่อนบ้าน อาการแกเป็นยังไง อาการแกก็หลอนไปหลอนไปหลอนมาค่ะแล้วก็ตีแม่แม่เข้าบ้านไม่ได้ แม่เข้าบ้านไม่ได้
อนไม่ได้จ้ะ ได้ไปหลบซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้จ้ะ จ้ะ นานแล้วจ้ะ เอาไป ไม่หาย แล้ว อ๋อเขาหลอนยาใช่ไหมเขา ติดมานานอย่างนี้ เคยเอาไปบำบัดอะไรที่ไหนแต่ก็ไม่หายเนอะ นะซึ่งปกติเขาเคย
ร้ายคุณแม่เนี่ยหนักที่สุดขนาดไหน หนักจ้ะเนี่ยเย็บสี่เข็มจ้ะหนูไม่รู้
หนูเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยู่ด้วย

เราก็ให้จบจบไปเลยจ้ะ

ถ้าตำรวจจับได้ก็จับได้แหละก็จะได้จบไป
คดีนี้เบื้องต้นนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอสอบคนใกล้

มาให้ปากคำก็พุ่งไปที่
ปมขัดแย้งเรื่องส่วนตัวนั่นแหละค่ะ ครับ